เปิดตัวงานกันอย่างเป็นทางการนะครับพูดถึงความพร้อมกัน จะแข่งขัน ยี่สิบหก
ก็มียอดทีมโต๊ะเล็กระดับโลกครับถึงเก้าสโมสรจากสี่ทวีปเข้าร่วมฟาดแข้ง
รอบแรกครับจะแข่งแบบพบกันหมดในสายนะครับและนำแชมป์กลุ่มของแต่ละสาย
ก็มีทั้งหมดสามสายครับแชมป์กลุ่มเข้าไปสามทีมแล้วแล้วก็จะคัดเอาทีมอันดับ
ที่ผลงานดีสุดนะครับ ในสามสายเนี่ยคัดทีมเดียวก็เข้าไปเป็นสี่ทีมเพื่อเข้าสู่รอบรองชนะเลิศครับ
ความพร้อมของเจ้าภาพชนบุรีแชมป์สโมสรเอเชียสองสมัยซึ่งปีที่แล้วเนี่ยจบอันดับสี่ในศึกสโมสรโลก
พูดถึงผู้เล่นของชมบุรีก็มีเสียผู้เล่นไปสองคนนะครับแต่ว่าถือว่าเขาไปได้ดีครับ
ลองไปทดสอบฝีเท้าดูเพื่อโอกาสในการที่จะได้ลงเล่นนะครับ
นั่นก็คือพิรพัฒน์แก้ววิไลแล้วก็ปานัทกิติพานุวงศ์ครับ
แข้งดาวรุ่งทีมชาติไทยของชมบุรีเดินทางไปสเปนเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาไปร่วม
นะครับเตรียมความพร้อมก่อนที่ศึกฟุตซอลลีกเซกุนด้าหรือว่าดิวิชั่นหนึ่งของสเปนนะครับจะเปิดฉากซึ่ง ซานติเอโก้เนี่ยจะประเดิมเกมแรกบุกไปเยือนเรอัลเบติสในวันที่สิบสี่กันยายนนี้ถ้าซ้อมดีจะมีโอกาสลงเล่นนะครับ
คือก่อนหน้านี้เนี่ย มีนักเตะไทยไปก่อน
คนแรกเนี่ยก็คือสุฮวุฒิเถื่อนกลาง
แล้วก็มีรณชัยจวงศุกร์กับมุมัติอุสมานบูซา
ปีที่แล้วไปกันมาสองคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ
ซ้อมพอสมควรเหมือนกันก่อนที่เจ้าเม็ดเนี่ย
มุธมัติจะมีโอกาสลงเล่นนะครับในช่วงท้ายซีซั่น
แล้วก็ยิงประตูได้ด้วยครับทำให้ สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยนะครับ
เป็นคนแรกในไทยที่สามารถยิงประตูในลีกสเปนได้
สุดท้ายเนี่ยซาเดียโก้ก็ตกชั้นมาเมื่อฤดูการที่แล้วนะครับ
ทำให้โอกาสนะครับทั้งสองคนสำหรับเตอร์ปานัทแล้วก็ดะพีรพัฒน์เนี่ย
น่าจะมีโอกาสลุ้นลงเล่นในเกมระดับดิวิชั่นหนึ่งเหมือนกันครับ